มีเรื่องมาให้สายเผือกได้ตามสืบกันอีกแล้ว
เมื่อเพจดังออกมาแฉนางเอกระดับแถวหน้า
แถวหน้านะ

และในช่วงโควิดสิบเก้ากำลังแพร่ระบาด
สาวเจ้าจึงยอมเป็นเมียน้อยว่ะ

นักธุรกิจแต่นางเอกทุกวันก็เยอะเยอะ

จริงนางเอกเฉพาะแบบอู้ละครแต่ละช่องก็แบบว่า

ถูกป่ะแค่ช่วงเวลาเดียวกันอะ

โดยเนื้อข่าวเล่าว่านักแสดงเคยมีผลงานระดับ
นางเอกรายได้หายหนี้สินเพียบ
เสนอตัวเป็นบ้านเล็กให้หนุ่มเจ้าของกิจการ
ยื่นเงื่อนไขขอเดือนละห้าแสนบาท

แต่เมียหลวงเนี่ยมาจับได้ก่อนงานนี้

แล้วก็ชาวเน็ตก็เข้ามาแสดงความคิดเห็นพร้อม

เขาบอกว่าเรื่องนี้คนแบบว่าเรียกว่าคนที่อยู่รอบร้านเห็นเยอะอยู่

คือเขาบอกว่า ตัวนางเอกเนี่ยไปนัดกับ นักธุรกิจเนี่ยที่ร้านแบบเหมือนร้านกาแฟกาแฟหรืออะไรสักสักที่หนึ่งอะ

เมียหลวงเนี่ยคือเตรียมตามสื่อมาแล้ว
ตามไปจิกกันที่ร้านกาแฟตบกันนัวเลย

เดี๋ยวเมียหลวงกำลังจะออกมาแฉเตรียมตัวเลย

ไม่อันนี้หนังสือพิมพ์เลยหนังสือเลยแม่ เป็นหนังสือพิมพ์แบบที่ไม่ค่อยโละเล่นข่าวก็สิบอะคือแบบ จริงเหรอ พิมพ์อะไรวะ

จะมีข่าวก็สิบแต่เล่มนี้ไม่ค่อยเล่นข่าวก๊อปสิบแสดงว่ามีมูลมาก เป็นหนังสือพิมพ์ ไม่จะเป็นถึงนางเอกแล้วเอาเดือนละห้าแสนอย่าเอาดีกว่าไหม

ถ้าเอาเป็นแค่เดือนละห้าแสนอย่าเอาเลยดีกว่าไหม
ก่อนที่จะมาขอห้าแสนเนี่ยเอากระเป๋าอะไรที่ได้ขายหมดเลย

ก็มีคนเลี้ยงเดือนละล้านล้านล้านทุกเดือนเลย
จะไปเป็นนางเอกถึงนางเอกจะเอาแค่ห้าแสนเหรอวะ

ตอนนี้ใครก็ฝืดเคืองแม่ห้าแสนกัน

นางเอกก็ไม่ใช่ว่าจะสวยทุกคนแม่
เออหน้าตาแบบเนาะเห็น

แต่เดี๋ยวนี้นางเอก คู่จิ้นชุลมุนสมัยไหนคะ

อีบ้าคู่ชื่นชมมันจะเจ้านายแก

ชื่ออะไร ไม่ก็คือเนี้ยคุยคุยกันน่าจะเป็นคนนี้ไง

สวยไหมสวยกว่าห้าแสนสวยมาก

ฉันบอกอะไรเธอ คุณแม่บอกมา

เวลามีข่าวข่าวข่าวขึ้นเขาก็แฉกันข้างล่างหมด
เขาก็พูดกันหมดเออใช่หรือเปล่าใช่หรือเปล่าอย่างนี้เว้ย
ไม่หมายความว่านางเอกคนนี้ไปคบกับแฟนเก่าของใคร

มีข่าวว่าจีบไอ้แต้วจีบไอ้แต้วอยู่ไม่ได้จีบไอ้แต้ว ที่
แต้ว เออ แต่คุยอีกคนนึง เป็น นางเอกมึงรู้ยังว่าใคร ใคร สักเยอะๆเหรอ แต่จีบ เป็นนางเอกเหมือน กัน รู้ละ
เขียน ใคร รถเมย์ไม่รู้เขียนกระดาษมาทำไมรถเมย์ไม่รู้ เดี๋ยวเดี๋ยวไปทางคุณปรินาคุณแม่ ไม่ต้องปรินาปรินาฉันเล่าพรุ่งนี้ก็ยังทัน

ไม่ใช่แต้วคนนั้นไงดังเลยคุณแม่
เออ อิสระเหรอ มีคนเดียวมีคนเดียว อิสระ